พาคุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีบ้างดีกว่านะคะเป็นเหตุโจนับสิบเลย
ยกพวกไปถล่มร้านขายของชำโอ้โหใช้ทั้งมีดฟัน
ใช้ทั้งไม้เบสบอลเนี่ยทุบร้านเสียหาย
แล้วก็จะทำร้ายป้าเจ้าของร้านต่อหน้าเด็กเล็กด้วย
สาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากที่ร้านไม่ยอมขายเหล้าให้
เพราะว่ามันเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์ไงคะ โอ้โห สาเหตุแค่นี้นะคะ ค่ะ
นี่เป็นสภาพที่ร้านขายของชำนะคะ
ที่มีการถูกทุบทั้งคันเลยนะคะรถก็ถูกทุบ
กระจกหลังแตกกระจกด้านข้างก็แตกเนี่ยนะคะ
รถอันนี้รถที่อยู่ด้านหน้าร้าน ส่วนภายในร้าน
คนร้ายยังใช้มีดฟันเข้าของร่วงลงมาแตกกระจายนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปถึงเจ้าของร้านเขาก็ได้เก็บเศษซากความเสียหายออกไปแล้ว
ซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ริมถนนบายพาสสามสิบหกตำบลบางละมุงที่อำเภอบางละมุงค่ะ
นางสาวทิพย์ธิดาชัยสัตว์ลูกสาวเจ้าของร้านบอกว่าเหตุเกิดเมื่อคืน

นางสาวทิพธิดาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมากันนับสิบเลยนะ
มีอาวุธทั้งไม้ทั้งมีดแล้วก็ไม้เบสบอล
ทีนี้โมโหทำไงทุบรถทุบตู้โทรศัพท์ทุบร้าน
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปค่ะเธอก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.บางละมุง
ระหว่างนั้นคนร้ายยังกลับมาอีกรอบทีนี้มาทำร้ายแม่เธอด้วยนะ

เนี่ยคุณป้าเจ้าของร้านเป็นแม่ของคุณทิพย์ธิดาเนี่ยนะคะ
บอกว่าหลานสองคนที่เอาตัวบังเอาไว้เนี่ยอายุแค่สี่ขวบกับสองขวบไง
แล้วนางไพรวันเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่ท้ายถอยกับต้นคอถูกตีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าทุกคนไม่กล้ามานอนกันที่ร้านและต้องพากันไปนอนบ้านญาติ
เพราะกลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้เดี๋ยวจะย้อนมาอีกนะคะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกพัฒนาชัยพมรพิบูลผู้กำกับการสภบางละมุง
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนไล่ล่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีค่ะ
เบื้องต้นบอกว่าพอจะทราบแล้วด้วยว่าเป็นใคร
ถือว่าก่อเหตุอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
อีกทั้งยังฝ่าฝืนเคอร์ฟิวด้วยก็โดนไปหลายกระทงนะคะ
จัดไปหลายข้อหานะคะอารมณ์ร้อนขนาดนี้